หลังจากที่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
เราพาคุณผู้ชมเนี่ยตะเวนไหว้พระตามที่ต่างนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือตอนล่าง
หรือว่าจะเป็นจังหวัดพิสุนโลกสุโขทัยไปแล้วค่ะ
ล่าสุดค่ะอยากแวะแบบชวนคุณผู้ชมแวะมาที่นี่นะคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ลูกชายของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ

คุณเฮงเชิญยิ้มพาแฟนบันเทิงไทยรัฐไปที่อาสมฤษีเนรค่ะ
คือที่นี่อยู่ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าในช่วงที่โป๊งเหน่งยังมีชีวิตอยู่นะคะ
นักแสดงนักเสี่ยงโชคมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่

และไฮไลท์สำคัญนะคะก็คือต้องพาไปส่องที่นี้เลยคุณผู้ชม
ขันน้ำมนต์นะคะแล้วต้องบอกว่าเจ้าตัวเป็นคนดวงดีมากนะคะ

ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเองที่ดวงดีนะคะยังส่งต่อให้แฟนคลับเนี่ยค่ะได้ดวงดีดวงเฮงตามกันไปด้วยค่ะ
และแม้จะเสียชีวิตไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเมื่องวดที่ผ่านมาค่ะ
พี่โป๊งเหน่งเนี่ยไปเข้าฝันแฟนคลับอันนี้เรื่องเล่าคือเป็นเรื่องจริงเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ให้โชคแฟนคลับท่านนั้นด้วยนะคะ
พาเพื่อนพี่น้องในวงการรวมไปถึงครอบครัวเนี่ยเรียกว่าเห่งคือเหลือเชื่อจริงนะคะ
และก็ในวันนี้ค่ะแม้วันนี้พี่โป๊งเหน่งไม่อยู่แล้วนะคะ
ลูกชายคุณเห็งนะคะก็ขอรับหน้าที่พาแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณแห่งนี้แหละค่ะ
แล้วก็ขอพรนะคะให้โชคให้ลาบแฟนบันเทิงไทยรัฐที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ

แต่ปรากฏว่าที่นี่คุณผู้ชมดูชัดหน้าจอกันตอนนี้เลยนะคะ

เลขหกเลขแปดเลข เลขห้าก็มี

แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่เอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้ขอให้

ใช่ค่ะแหมคุณเฮงก็ทำหน้าที่ต่อได้ดีมากเลยนะคะ